มาดูเรื่องของอากาศร้อนร้อนโอ้โห

ม้าเขาบ่น ร้อนจริงร้อนไม่ไหวแล้วนะฮะ
แล้วก็สารถีรถม้าที่ลำปางเขาก็บ่นอุบมาเหมือนกัน

เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ยอมขึ้นรถม้า

นักท่องเที่ยวบอกสงสารม้ากลัวเขาจะตากแดดร้อน
และนักท่องเที่ยวเองก็ร้อนด้วยแหละนะครับ

ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ชื่นใจแล้วนะฮะ

ผู้ประกอบการสารถีขับรถม้าตระเวนรอบเมืองลำปาง

หลับเอาแรงบนหลังม้าที่ไม่ยอมวิ่ง
ต้องหยุดวิ่งรับจ้างกับนักท่องเที่ยว
เพราะม้าเขาเกิดความเครียดไงคุณ

วันจะเกิดอันตรายต่อผู้โดยสารด้วยนะครับ
ซึ่งจากการที่ทีมข่าวของเราก็ตระเวน
ไปตามสถานีรถม้าที่บริการอยู่ตามจุดต่าง

ต้องนำรถม้าไปจอดตามร่มไม้แบบนี้

เฉพาะช่วงเช้าและช่วงเย็นยังพอวิ่งได้อยู่
แล้วม้าเขากินน้ำแบบโอ้โหร้อนจริง ๆ เลยครับเนี่ย

แม้จะไม่ได้นั่งรถม้าไม่เป็นไรนะคะ

ใครที่ไปเที่ยวลำปางไม่ได้ขึ้นรถมา
แล้วไม่ได้ถ่ายรูปกับรถม้านี่ไปไม่ถึงนะคะ เออนะฮะ
แต่เขาก็สงสารมาหน้าร้อนแบบนี้ครับ

แต่ช่วงนี้ม้าหน้าร้อนเพราะว่าม้าไม่ค่อยวิ่ง
ไม่ค่อยวิ่ง

ค่ะ แค่ได้เห็นก็โอเคละ
นี่แหละแค่ได้เห็นได้มาถ่ายรูป

นะครับด้านของคุณพี่สารถีรถม้านะฮะ

มีอาชีพขับรถม้าสืบทอดจากครอบครัวของพ่อแม่

พอถึงฤดูร้อนอากาศที่เมืองลำปาง
ยังไม่ร้อนจัดอย่างเช่นทุกวันนี้

แต่ปีนี้ลำปางนะแรงจัดร้อนจัด
เมื่อนำม้ามาเทียบรถม้าจะขัดขืนเลยคุณ

ทำให้ตอนนี้ก็รายได้ลดลงอย่างมากนะครับ

ขี่ไปอากาศดีไปอากาศเย็นสบาย

คนนั่งมีความสุขทุกคนนะครับ

ปัจจุบันรถม้าที่วิ่งในจังหวัดลำปางมีไม่ถึงห้าสิบคันแล้ว
จากทั้งหมดที่เคยมี เก้าสิบ คัน แล้วก็หวั่นเหลือเกินนะครับ
ว่ารถม้าลำปางจะเหลือเพียงตำนานเล่าขาน

อีกทั้งลูกหลานคนลำปางไม่สนใจเป็นสารถีรถม้าสืบทอด
คนลำปางจริงบางคนยังไม่เคยนั่งรถม้า

เพราะเห็นม้าแล้วก็เห็นรถม้าทุกวัน
ก็เลยบอกว่าชินตาก็เลยไม่นั่ง
ดังนั้นคุณพี่เขาเลยบอกว่าอยากจะให้ช่วยกันสืบทอดกันซะหน่อยนะครับ
เรื่องของรถม้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางนั่นเอง